มีทั้งฝั่งที่ไม่เอาอะไม่กลับยังไงก็ไม่กลับอ่า
เพราะว่าหนึ่งก็อยู่ในจุดที่ปลอดภัยแล้ว
คือก็มีเหตุผลส่วนตัวที่บ้าน
กลุ่มหนึ่งที่แบบอยากกลับใจจะขาดแล้ว
เพื่อนผมคนไทยโดนยิงได้รับบาดเจ็บ

มันมีสองอารมณ์จริงค่ะดูอารมณ์แรกก่อน
อารมณ์แรกเนี่ยคือยังไม่อยากกลับนะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะเราไปที่บ้านหลังนี้

บ้านนี้อยู่ที่อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะคะ
ฝ่ายปกครองไปตรวจเยี่ยมบ้านพักของนายชานรงค์พุทธรักษ์
อายุ สามสิบเอ็ด ปีเป็นแรงงานไทยที่ไปทำงานอยู่ที่อิสราเอล
แล้วไปเจอกับคุณแม่กำไรคุณแม่ของชานรงค์
กำไรบอกว่าอ๋อตอนนี้นะ ชานรงค์ปลอดภัยดี

เดี๋ยววีดีโอคอลหาชานรงค์หน่อยดีกว่า
จะได้ให้คุยกับหน่วยงานได้คุยกับนักข่าวด้วย
ชานรงค์ก็วีดีโอคอลคุยกันนะคะ

ผมอยู่ห่างจากจุดประทะมาไกลพอสมควรนะพี่เบิร์ตพี่ดอม
ผมอยู่ห่างมาประมาณสักเก้าสิบโลเลยแหละ

ผมไม่เป็นอะไรเลยผมยังไม่อยากกลับไทยแม่ไม่

คิดถึงแม่ดูรูปแม่ทุกวันเลย

แม่ผมขอเก็บตังค์อีกแป๊บนึงนะ แต่พื้นที่ที่อยู่นี่คือ แต่พื้นที่ที่อยู่นี่คือ ไม่มีการสู้รบยิงกันใช่ไหมครับ

แล้วเบื้องต้นอยากกลับบ้านไหมครับเนี่ย ยังครับ

ขอเก็บตังค์ก่อน ใช่อันนี้คือคุณชานรงค์อยู่ห่างไกล รอได้อยู่
จากจุดที่เกิดเอ่อที่มีเหตุปะทะแล้วก็ยังอยากเก็บเงิน ครับ
ส่วนที่พยาวบ้างค่ะคุณผู้ชม นักข่าวก็ไปเหมือนกันได้วิดีโอคอล
คุยกับคุณโจ้คุณโจ้รัชกรพุทธศรคุณโจ้เนี่ยนะ
เป็นแรงงานไทยที่ได้รับบาดเจ็บด้วยอะ คุณโจ้โดนอะไรอะอืม
โดนฝั่งนั้นเขายิงที่หัวเข่านี่แหละ อ๋อเหรอ
ผมอยากกลับให้เร็วที่สุดแล้วดูสิเปิดแผลให้ดูพี่เบิร์
สองรูเลยเหรอนะ แล้วรู้ไหมทุกวันนี้คือไม่มียานะ
ไม่ได้มียาไม่ได้ผ่าตัดอะไรจะออกไปโรงพยาบาลที่ไหนก็ไม่ได้ใช่ไหมดอม
กระสุนอยู่ข้างในเหรอหรือหรือถากเนี่ย คือ
คือตอนนี้นะสิ่งที่ผมทำได้นะพี่เบิร์ตคือเอายาแดงใส่
แล้วผมปวดผมก็กินยาพาราผมทำได้แค่นั้นน่ะ
ดังนั้นผมเลยอยากกลับให้เร็วที่สุดไงแต่ติดขัดตรงที่ว่า
ผมอะพยายามติดต่อสถานทูตแต่เห็นเขาบอกว่าต้องหารถอะ
ไปสนามบินเอง ไม่งั้นก็ต้องให้นายจ้างไปส่งเออ
แต่โอ้นี่นายจ้างไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้
ผมกับเพื่อนเนี่ยได้รับบาดเจ็บด้วยอยากให้ทางการไทย
ส่งรถมารับแรงงานหน่อยได้ไหมผมจะได้เดินทางกลับไทย
เพราะว่าเห็นที่บอกว่าล็อตแรกวันนี้ที่จะกลับสิบห้าคนก่อนเนี่ย
อันนี้ก็เป็นสิบห้าคนที่ได้รับบาดเจ็บถูกไหม
เขาก็เลยบอกว่าพวกผมก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
ตอนนี้ผมก็เลยต้องเอายาแดงทาบรรเทาไปก่อน
กินยาพาราเวลาผมปวดขึ้นมาเมื่อไหร่
อยากกลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล คุณประสงค์จะกลับแต่ว่าคุณต้องหารถไปเองนะเพราะสถานทูตผมมีรถมาครับเพราะเขาเออเขาบอกเขาบอกมาจะนี่ สามคนสามคนหมู่ผมที่ว่าบาดเจ็บนี่นะ ครับ
ที่ว่าลำบากก็คือบาดเจ็บนี่แหละครับที่ว่าลำบากที่สุดตอนนี้ ขอขอดูบาดแผลได้ครับเป็นบาดแผลจะได้ฟังตอนนี้ ตอนนี้ก็แห้งนะครับแต่ว่ามันปวดตรงไหนครับ นี่แหละค่ะ ถึงบอกไงว่าอยากให้ทางทางการไทยน่ะส่งรถไปรับหน่อยได้ไหม
พวกข้อมูลต่างที่เรานำเสนอข่าวนี่แหละ
คุณผู้ชมเราก็จะรวบรวมนะรวบรวมแล้วก็อย่างน้อยน่ะ
มันก็เป็นช่องทางหนึ่งเวลาที่หน่วยงานเขาได้ดูเขาได้ติดตาม

อีกหนึ่งสถานการณ์อีกหนึ่งกรณีที่ที่นะครับ
ก็ทางการต้องหาวิธีคืออยากจะกลับ รู้ว่าอยู่ที่ไหน ใช่ครับ

มาไม่ได้จะเอาไปรถไหนแล้วเจ็บก็เจ็บอันนี้ฝากหนึ่งการบ้านนะครับ
คือไม่ใช่ว่าโอ้โหอะไรก็ถาโถมใส่ทางสถานทูตหมด
แต่ว่าอันนี้เราก็รายงานให้ทราบว่านี่เป็นอีกหนึ่งกรณีนะฮะ
แต่คุณผู้ชมก็ไม่ใช่แค่กลุ่มฮามาสเท่านั้นนะ
ที่เปิดฉากยิงโจมตีแต่ว่าฝั่งฐานอิสราเอลเอง
ตอนนี้ก็กำลังโต้ตอบกลับอยู่เหมือนกันบริเวณฉนวนกาซ่า
ถึงขนาดว่านักข่าวไปถามคนที่อยู่ในฉนวนกาซ่า
อยู่ในบริเวณนั้นเขายังบอกเลยว่าจะให้ผมไปอยู่ไหน
คือที่ไหนก็ไม่ปลอดภัยแล้ว คือตอนนี้เป็นการตอบโต้กัน เออ
ได้แต่รอให้ชาติอื่นหรือว่านานาชาติเนี่ยครับ
ออกมาช่วยกันส่งเสียงเรียกร้องให้หยุดยิงกันก่อน